ร้องได้

หนูชื่อเด็กหญิงกันกมลสมบูรณ์

ที่บ้านของหนูอยู่กันหกคนค่ะ

นี่คือพี่น้องทั้งหมดของหนูสี่คนค่ะ

พี่ฟ้าดุสุดเลยค่ะ
พี่หน่อยเป็นคนที่เรียบร้อยที่สุดค่ะ
พ่อกับแม่ทำงานขายอาหารตามสั่ง
ใครจะสั่งอะไรก็ได้ทำได้หมดเลยค่ะ
น้องนิวเป็นเด็กที่ร่าเริงค่ะ
เวลาแบบแม่เหนื่อยอย่างนี้แม่

เขาจะเอามาแบบอ้อนๆกอดๆอะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาพูดอย่างนี้ชื่นใจชื่นใจ
เวลาอยู่ที่ร้านจะช่วยพ่อขายของค่ะ
หนูช่วยพ่อเสิร์ฟน้ำ เสิร์ฟอาหารตามสั่ง
เก็บจานเก็บแก้วค่ะ
ภูมิใจได้ช่วยพ่อแม่ค่ะ
ลำบากยังไงเขาก็ช่วยค่ะช่วยล้างจานนะคะ
ก็ตัวก็ยังไม่ถึงค่ะที่ล้างจานก็สูง

หนูสงสารพ่อมากเลยค่ะ เพราะว่าพ่อปวดแขนค่ะ
พ่อเก่งเวลาผัดข้าวค่ะ
เวลาพ่อปวดหนูก็จะช่วยพ่อนวดค่ะ

บางทีผัดข้าวอยู่ก็ต้องหยุด

ขายรายได้แต่วันก็น้อยครับ
พออาทิตย์หนึ่งพอรวมแล้วก็แทบไม่ค่อยพอครับ
สมมุติว่าศุกร์นี้เราไม่มี หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้เขา

มีบางช่วงไม่ทันจริงๆครับก็คือยืมน้องก่อนครับ

กำลังใจของผมนะครับก็คือมีลูกๆครับ
ที่ช่วยงานในบ้านแล้วก็ช่วยกันทำทุกอย่างครับ
เพื่อจะช่วยให้ครอบครัวพ่อแม่หมดหนี้ไวๆครับ
หนูอยากมีเงินใช้หนี้ให้พ่อค่ะ

หนูไม่อยากให้พ่อเหนื่อยค่ะ
มาพบกับน้องนิวหนูน้อยวัยอนุบาล
ขอตั้งปฏิฐานใช้หนี้ให้พ่อ

สวัสดีครับ ผู้แข่งขันเรา
หายไปไหนฮะเนี่ย อยู่นี่ค่ะ

ดีครับ

สุดเลยอะ พี่ฟ้าค่ะ ฟ้าเหรอโอ้ยดุยังไงดุยังไง

ไม่รู้

สุดเลยอะ น้องดื้อค่ะ หน่อย

เพราะ

นิว ขายอาหารตามสั่ง

ไก่ค่ะ เย้ อยู่ชั้นอะไรครับ อนุบาลสามขอไข่ค่ะ อนุบาลสามขอ

เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอาหารตามสั่งแล้วก็เก
แก้วเก็บจานค่ะ ทำไมต้องช่วย

ไงคะ

ดีคะ ก็

แล้วก็ให้พวกหนูไปเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวกันค่ะ อ่า
นิสัยนิวเป็นยังไงอะถามใครได้บ้างถามแม่ดีกว่า

ตั้งแต่เห็นเขายืนรออยู่ตรงนี้แล้วเขาแบบพร้อมจะพุ่งอยู่ตลอดเวลาเลยอะ
เขาสดใสมากเลยเขาเป็นคนยังไงคุณแม่ ไม่อยู่นิ่งอะค่ะ ยุกยิกยุกยิกอยู่ตลอดเวลา พลังงานเยอะ ค่ะ แล้ว เขางองแงบ้างไหมคะ ก็มีบ้างค่ะตามภาษาเด็กแต่
ส่วนมากก็คือไม่อะค่ะ แล้วเวลาช่วยงานเนี่ยเขามาช่วยเองเหรอฮะหรือว่าเราไปบอกให้เขาช่วยครับ บางครั้งก็เรียกค่ะ
บางครั้งก็มาช่วยเองบ้าง อ๋อแล้วแต่เนอะเขายังเด็กอะเนาะ
เวลาเรียกเขามาคุณแม่บอกเขาไงคะ นิวเสิร์ฟน้ำให้แม่หน่อย
เขาก็จะไปเสิร์ฟ น้ำให้ค่ะ อ่า ค่ะ แล้วทำไมอยู่ดีๆถึงแบบอยากไปเปิดหมวกอะคะคุณแม่ ก็จุดเริ่มต้นก็คือมีน้องคนหนึ่งอะค่ะที่เป็นนักร้องด้วยกัน

ทำไมถึงส่งนิวมาเด็กสุดเลยคุณแม่
แล้วอย่างหนึ่งจะได้เหรอคะคุณแม่

ทำไมหนูไม่มาคนแรกก่อนพี่ฟ้า
หนูเกิดคนละแม่กับเขา
เอางี้ดีกว่าเพื่อเป็นการแบบพิสูจน์กันก่อนคุณป่า
ว่าสามารถร้องเพลงได้จริงหรือเปล่า
เราเข้าเพลงกันสักเพลงไหมฮะ

นี่ถือว่าเป็นแบบว่านักสู้รุ่นจิ๋วจริง

งั้นเดี๋ยวมาถามกันก่อนว่าอยากได้สตางค์เท่าไหร่

ว่ามารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

กี่เพลงรู้ไหมครับหนึ่งแสนบาทต้องร้องเพลง

๑๐เพลงบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊วยบ๊
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ร้องได้หรือเปล่าไม่รู้แต่เต้นเจ๋งมาก

แม่พ่อพี่ฟ้าพี่แนนพี่เนย

ทำไมเราไม่พูดว่าทุกคน

งั้นก็
พ่อแม่พี่ฟ้าพี่เนยพี่แนน

ไม่

รวมพลัง power พับ จะพูด นี่ พูด

โอเคสู้ สู้กันสู้กัน โอเค ฮึบปั๊บปั๊บ

เอาละเพลงที่หนึ่งนะ

เลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายใช้ได้ตั้งแต่เพลงแรกนี้เลย
น้องนิวครับเพลงที่หนึ่งนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จนกว่าดนตรีจะจบนะ
เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ อก
ความหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูป
อ อายเพื่อนอายแม่อายพ่อและกลัวจะ
เกอเหมือนสายบัว
น้องอายเขานัก คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าไรไม่กลัว กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า ขอ
อื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองมึงอันเดิม ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต